ส่วนประเด็นนี้ค่ะที่จะพาไปดูเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยมีชายวัย หกสิบสี่ ปีเลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจังค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตค่ะที่สองศพนะคะ ติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายราชบุรีเบิกไพรในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ซูซูกิชนอาจติดกับด้านขวาของรถเบนซ์พังยับเยิน
ประตูคนขับยุบเข้าไปด้านในทำให้นายพินิจนิ่มสกลอายุ สามสิบห้า ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์และหญิงวัย สี่สิบ ปี คนซ้อนท้ายเสียชีวิตคาที่
ส่วนนายสามารถนายโมกอายุ หกสิบสี่ ปี คนขับยืนรอให้ปากคำกับตำรวจสภ.ราชบุรีด้วยความตกใจ
พุ่งชนจนเกิดเหตุสลดขึ้น
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสีดำ
หลักตกคูน้ำข้างทางหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ซึ่งคนขับรถเก๋งคันนี้เป็นพระลูกวัดบ้านคัดเขาใต้วัยห้าสิบปี

กลับไม่พบร่องรอยความเสียหายที่รถ

และกำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอเมยวดี

รถเก๋งคันดังกล่าวเลี้ยวตัดหน้าเข้าหมู่บ้าน
คนขับรถกระบะจึงพยายามเหยียบเบรก
แล้วหักหลบจนตกลงคูน้ำข้างทาง
ขณะที่พระลูกวัดบ้านคัดเขาใต้
คนขับรถเก๋งอ้างว่าพอมาถึงแยกจุดเกิดเหตุ
ตนเองชะลอรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
แต่จู่รถกระบะที่ขับสวนทางมา
ก็เสียหลักพุ่งตกลงข้างทางไปต่อหน้าต่อตา

กับรถพ่วงสิบแปดล้อบริเวณใต้สะพานต่างระดับมิตรภาพ
ถนนโชคชัยเดชอุดมตะบนมิตรภาพ
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ทำให้รถกระบะด้านหน้าพังยับเยิน
ภายในรถพบนายวินัยสุขทน
อายุ สามสิบสี่ ปีชาวบึงกาฬ

ตำรวจสพศรีคิ้วคาดว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วนายวินัยขับรถกระบะมาตามถนนไม่ทันระวัง
พุ่งชนท้ายอย่างจังจนทำให้เสียชีวิต
แต่เจ้าหน้าที่ยังต้องสอบปากคำคนขับรถบรรทุก
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง